ดูเรื่องของโครงการประดับไฟปีใหม่ของทางกทมที่เป็นประเด็นปัญหานะคะ
ทางด้านของผู้ว่าสตงเตรียมส่งหนังสือให้กับกทม.
เพื่อชี้แจงเรื่องของการประดับไฟในปีใหม่นี้จำนวน สามสิบเก้า ล้านบาทค่ะ
โดยถ้าหากว่าชี้แจงไม่ชัดเจนนะคะก็เตรียมที่จะให้ทางผู้ว่ากทมเข้าให้ถ้อยคำด้วย
ส่วนทางด้านของนายวิล่าจันพิทักษ์เตรียมยื่นหนังสือให้ปปชและสตงตรวจสอบ
โดยเฉพาะบริษัทที่ประมูลได้ค่ะ
นายวิล่าจันพิทักษ์อดีตสสกมพักประชาธิปัตย์กล่าวว่า
ในวันที่ หก มกราคมนี้ จะยื่นเรื่องต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.
และสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.
กรณีที่กรุงเทพมหานครประดับไฟมูลค่า สามสิบเก้า ล้านบาทที่ลานคนเมือง
เพื่อให้ตรวจสอบว่ามีพฤติกรรมสอบไปในทางทุจริตหรือไม่
โดยเฉพาะบริษัทที่ได้การประมูล
ซึ่งเคยมีความเกี่ยวข้องกับการจัดทัวร์ศึกษาดูงานต่างประเทศของกรทมหลายครั้ง
และยังไปขอจดแจ้งทะเบียนบริษัทอีกสามบริษัทเพื่อขอเพิ่มตกแต่งไฟ
การเปิดเช่าเครื่องดนตรีและเช่าสกูตเตอร์
เชื่อว่าการประดับไฟครั้งนี้ทางบริษัทมีส่วนรับรู้ในการร่วมมือกระทำความผิด
เข้าข่ายการหัวประมูลหรือไม่
พร้อมเรียกร้องให้ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครตรวจสอบอย่างโปร่งใส
โดยจะนำยื่นเรื่องต่อปปชและสตงวันที่ หก มกราคมนี้
ด้านนายพิสิทธิลีลาวชิโรภาสผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินกล่าวว่า
ขณะนี้สตงอยู่ระหว่างเก็บรวบรวมหลักฐานการดำเนินงานของโครงการนี้
ทั้งในเรื่องการใช้จ่ายงบประมาณ ความคุ้มค่าและการประกวดราคาว่าจ้างเอกชนเข้ามารับงาน
ประเด็นที่ตรวจพบว่ามีพิรุธค่อนข้างชัดเจน ก็คือขั้นตอนการว่าจ้างเอกชนที่เข้ามารับงาน
ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าเอกชนที่ปรากฏรายชื่อชนะการประกวดราคานำสิ่งของเข้ามาทำงานล่วงหน้าประมาณร้อยละ
ก่อนที่จะมีการลงนามในสัญญาว่าจ้าง ส่อให้เห็นถึงการเตรียมการเข้ามารับงานนี้โดยเฉพาะ
นอกจากนี้ยังมีข้อมูลสำคัญที่สำนักงานทางด้านของสำนักข่าวอิสราตรวจสอบพบ
คือเอกชนผู้ชนะงานเพิ่งแจ้งเพิ่มวัตถุประสงค์ทำธุรกิจไฟประดับ
จากเดิมที่ทำธุรกิจนำเที่ยวเป็นหลัก ก่อนจะยื่นซองเสนอราคาแค่ สาม เดือน
และเอกชนรายนี้ก็ยังผูกรับงานกับสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานครมาตลอด หก ปีที่ผ่านมา
ซึ่งสตงจะรับข้อมูลนี้ไปตรวจสอบเชิงลึกต่อ
และในเร็วๆนี้สตงจะทำหนังสือแจ้งให้กทมชี้แจงข้อเท็จจริงทั้งหมดอีกครั้ง
ถ้ายังชี้แจงไม่ชัดเจนอาจจำเป็นต้องเชิญตัวแทนกทมรวมถึงหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเข้าชี้แจงให้ถ้อยคำกับสตงอย่างเป็นทางการด้วยค่ะ